ไปดูอีกหนึ่งเรื่องนะฮะเรื่องของดีเจมะตูมนะครับก็คือประเด็นเนี่ยมันเกิดขึ้นจากชายคนหนึ่งนะฮะชื่อว่าคุณก้ง นะคือคุณก้งเนี่ยกระทำเกี่ยวกับเรื่องราวของออนไลน์นะครับก็คือการขายของการอะไรต่างๆนานาคุณก้งเนี่ยนะฮะมีโอกาสไปเจอหญิงคนหนึ่งครับชื่อว่าวาวา นะฮะวาวานี่เป็นใครวาวานี่ก็คือเป็นผู้หญิงที่เรียกว่าเอ่อตัวเองเนี่ยก็คือเป็นนักธุรกิจนะครับก็ได้มีการมาเจอกับทางคุณคุณก้งเนี่ยนะฮะแล้วก็ชวนคุณก้งบอกว่าเนี่ยฉันรู้จักกับ

ตัวเองนั้นมีเงินหกร้อยล้าน อ่าแล้วบอกเนี่ยที่สำคัญที่สุดเธอเชื่อไหมว่าฉันเนี่ยนะกำลังจะมีการสั่งทองมาจากต่างประเทศ ธรรมดาทองเนี่ยบาทนึงเนี่ยสามหมื่นกว่าบาทใช่ไหม แต่ตอนนี้เธอไม่ต้องซื้อทองแล้วฉันจะซื้อมาเป็นแบบร้อยร้อยตันเป็นแบบร้อยกิโลเลย ทองเข้ามาเนี่ยฉันซื้อได้เนี่ยนะโอ้ ทองค่ะ เออ

ก็เลยมีการติดต่อสอบถามไปที่มะตูมบอกเนี่ยพี่มะตูมหนูถามหน่อยเถอะว่าทั้งหมดเนี่ยที่ก้งเนี่ยไปซื้อมาจากคุณวาวาคนเนี้ยแล้วเขาบอกเขาจะลงทุนกับพี่เนี่ยพี่มีส่วนด้วยหรือเปล่า มะตูมก็ตกใจบอกเฮ้ยพี่ไม่รู้เรื่องเลยน้องแต่พี่รู้จักวาวานี่จริงๆเพราะวาวาคนเนี้ยเคยมานั่งกินอาหารที่ร้านของพี่ เออ อ่า อืม

แล้วก็มีเลขาพี่ไปด้วยก็นั่งคุยกันว่าเขาจะทำนู่นทำนี่
เขาเปิดไอ้เอกสารที่พี่ดูเป็นรูปเป็นอะไรต่างนานาว่า
นี่เห็นไหมเขามีเงินอยู่หกร้อยล้านเหมือนกัน

เขาก็ตกใจว่าเฮ้ยแสดงว่าคนนี้คือของจริงหรือเปล่า

จนกระทั่งมีการบอกว่าจะมีการสร้าง
เป็นเหมือนกับเหมือนแบบธุรกิจอันหนึ่งขึ้นมาบนที่ดินแห่งหนึ่ง

แล้วก็จะมีการไปตกลงซื้อที่ดินแถวนั้นเนี่ยประมาณเก้าสิบล้านบาท

หลังจากนั้นก็เลยมีการให้เลขาของมะตูมเนี่ย

แต่พอทางทางเลขามะตูมกำลังจะเอาเงินไปจ่ายเจ้าของที่

ไม่ต้องแล้วเอาเงินคืนมาก่อนได้ที่แปลงใหม่แล้ว
เขาก็ต้องโอนเงินกลับไปมะตูมก็งงว่าอ้าวตกลงมันคืออะไรกันแน่ก็เลย
ก็เลยแบบยังสับสนอยู่สักพักก็คือน้องคนนี้ติดต่อมา ถึงได้รู้ว่าตัวเองเนี่ยถูกหลอกไปด้วยเหมือนกัน ทีเนี้ยทางฝั่งของคุณก้งคุณก้งซึ่งเป็นคนที่ถูกหลอกเนี่ยก็บอกว่าเอางี้พี่มะตูมเอาเป็นว่าหนูเอง อืม โดนแอบ ค่ะ
ถ้าจะให้พี่จะให้หนูเชื่อนะพี่ต้องช่วยหนูจับไอ้นี่ให้ได้ มะตูมก็เลยวางแผนการ อืม
เมื่อคืนนี้ร้านอาหารของมะตูมก็ปิด
แต่เขาเซ็ตฉากใหม่เลย
หาคนมานั่งกินเหมือนอยู่ในร้านเลย
จัดฉากเลยเอาคนมานั่งเปิดแสงไฟสว่างด้วยนะ
แล้วก็โทรไปหาวาวาบอกวาวาวาวามามา
มาเจอกันหน่อยมาคุยเรื่องธุรกิจกันหน่อยฉันอยากจะลงทุนเนี่ยฉันอยาก

พอมาเสร็จกลัวฮะกลายเป็นว่าก้งกับตำรวจรออยู่หลังร้าน
วบตึงเลย ล็อกตัวทันที โอ้

คือตัวเองเนี่ยเป็นอาชญากรอยู่แล้ว
แล้วก็แบบประกันตัวออกมาเสร็จปุ๊บมาสร้างเรื่องอีก

หลายคนมีหมายจับหลายใบ ไปดูช่วงที่มะตูมตาม

ไปเป็นแบบ ใส่ แสดง ว่าต้องมีคนบอกนาง

เทะเลย โทษน่ากลัวมากนะอย่างนี้เนี่ย มิจฉาชีพ ใช่

กระบวนการไง ใช่ อ๋อเพราะไปถูกอ้างไง แล้ว

อืม เนี่ยนะครับในร้านนวลเนียบาอารี เห็นไหมชื่อร้านอะไรวะนวลเนียบาอารี
รีรันของของมะตูมเอง ก่อนอื่นมะตูมต้องขอกราบขออภัยในการใช้ถ้อยคำไม่สุภาพ
และการทะเลาะวิวาทในที่เกิดเหตุ ทางมะตูมยินดีให้ปากคำกับทางที่พร้อม ไม่เป็นไร
ให้ความร่วมมือกับทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องขอยืนยันตรงนี้นะครับว่า
มะตูมไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับมิจฉาชีพคือผู้หญิงในคลิป ค่ะ
มะตูมเพียงแค่ถูกมิจฉาชีพท่านนี้แอบอ้างชื่อ
เพื่อไปหลอกเงินคนอื่นมาลงทุน
และถ้ามีผู้เสียหายจากการเอาชื่อมะตูมไปแอบอ้างในการธุรกิจเพิ่มเติม

นี่ไงเขาห่วงมากเลยเหมือนกันไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีก
เนี่ยฮะสำหรับที่พี่ข่าวผู้สื่อข่าวนะคะ
โทรมาสอบถามมะตูมขอปรึกษาทนายและฝ่ายกฎหมายก่อนที่จะออกมาตอบสื่อ
เพื่อไม่ให้เสียรูปคดีขออภัยในความไม่สะดวกจริงๆ
สุดท้ายความจริงคือความจริงมะตูมขอยืนยันในความบริสุทธิ์ของตนเอง
และจะอยู่เคียงข้างผู้เสียหาย
เพื่อตามเงินคืนมาให้ได้มากที่สุดครับ

นี่คนถามแล้วนะว่าพรุ่งนี้โหนกระแสพี่หนุ่มจะมีเรื่องนี้ไหม

สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม
เพิ่มเวลา
เพิ่มเวลา